หวยนะคะไปหวยต่อกันเลย

วันนี้ที่รอคอยสี่มิถุนายนนี้นะคะ
เป็นการนัดฟังคำพิพากษาคดี

มีความเคลื่อนไหวนะคะของผู้ที่ติดตามคดีนี้นะคะ

เจ๊เกียวเชื่อและตอนนี้ก็ยังเชื่อ
ครูปรีชาจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ
นางปนัญชยาภูลสุขสุขภูล

ที่ยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร

หลังจากได้ขึ้นศาลไปร่วมสืบพยาน
ตัวเองมั่นใจมากว่าจะได้รับความเป็นธรรม
มิถุนายนนี้ที่จะมีคำตัดสิน

จะยอมรับเพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ
ของศาลกาญจนบุรีไม่เคยจับแพะแน่นอนค่ะ เชื่อเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ศาลจังหวัดกาญ
ญจนบุรีนะคะ ที่เจ๊เกียวเกิดมาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องจริงทั้งหมดการตัดสินนะคะ ไม่เคยจับแพะนะคะ ตัวจริงทั้งหมด จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่อง
ครูปีชากับจรูนเท่านั้น แต่แม่ค้ากับพยานเนี่ยทุกคนบริสุทธิ์ถามว่าศาลตัดสินแบบไหนสองคนเนี่ย
เป็นใครก็แล้วแต่เขาต้องอุทธรณ์แน่นอนพ่อแม่ค้าเนี่ยเป็นเจ้าของหวย
ขายใครก็ตอบคนนั้น

ไม่ได้เป็นศัตรูกับฝ่ายใด

สำหรับครูปีชาก็เหมือนกัน

แต่แม่ค้าขายหวยเขาจริง

เคลื่อนไหวกับคดีนี้มาโดยตลอด

มีการโพสต์ภาพลอตเตอรี่ข้อ
แบบนี้นะคะใกล้ถึงวันตัดสินแล้วว่า

คำถามนี้มีแฟนเพจถามทางชมรมมา

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีกริ้งกร้างไปเลย

กรรมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นนะหน้าข่าวไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะถามว่าโพสต์นี้ต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างหรือเปล่าคุณอัจฉริยะตอบแบบนี้

ตั้งแต่แรกโพสต์ไปทาไป
ตามสิ่งที่คาดการณ์เอาไว้

ปัจจัยอะไรบ้างที่คุณอัจฉริยะบอกว่าคนมีสีจะเป็นฝ่ายชนะ

บอกหลักเลยเรื่องความน่าเชื่อถือของพยานทั้งสองฝ่าย
ว่ามีมากมีน้อยแค่ไหน
จะเห็นได้ชัดเจนว่าพยานฝั่งครูปรีชาที่เป็นโจทย์นั้น
ให้การค่อนข้างเลื่อนลอยให้การไม่ตรงกัน
ปัจจัยถัดมานะคะคือเรื่องหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
กองปราบรามเป็นหลักฐานที่สำคัญมากที่จะมีส่วนไขความจริง
ปัจจัยที่สามที่คุณอัจฉริยะบอกคือถ้าหากฝ่ายโจทย์ก็คือฝั่งครูปรีชา
ไม่สามารถพิสูจน์พยานหลักฐานและพยานบุคคลความผิดของฝั่งจำเลยได้
ก็คือหมวดจรูนเนี่ยได้ชัดเจนส่วนตัวเชื่อว่าศาลน่าจะให้คนมีสี
หรือว่าหมวดจรูนหลุดพ้นข้อกล่าวหาและได้รับชัยชนะแน่นอน

เราก็ได้ติดตามทั้งสองฝั่งมาโดยตลอดนะครับ
ก็พบว่า ในส่วนของ เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับ
ก็ให้การขัดแย้งกันทั้งสองฝั่งไม่ตรงกัน
ในส่วนของพลเรือนที่เป็นชาวบ้านนะ
ก็ให้การไปอยู่กับร่องกับรอย

ก็คือให้การให้การที่กองปราบแบบนึงให้การที่ภาคเจ็ดแบบหนึ่ง
เขาเรียกพยานที่ไม่อยู่กับร่องกับรอย
จึงทำให้เรา เชื่อนะครับในเชื่อในส่วนตัว
ว่า หลักฐานที่ทางกองปราบปรามได้ทำไว้เนี่ย
ซึ่งเป็นหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย

ที่ทำให้ที่ทำให้เรามั่นใจว่านะครับ
อดีตคนมีสีเนี่ย จะได้รับ ชัยชนะ
ทีนี้ เคยมีคดีแบบนี้ มาแล้วไม่ต่ำกว่าสามคดีในประเทศไทย
ผลเนี่ยคนที่ถือกรรมสิทธิ์ครอบครองลอตเตอรี่
สารตัดสินให้คนนั้น เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ นะครับมาโดยตลอด

คุณอัจฉริยะให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้
บอกว่าหลังจากเหตุการณ์วันที่สี่มิถุนายนไป
คือคำตัดสินที่ผ่านไปแล้วไม่ได้หมายความว่าคดีนี้จะไปจบลงนะ
เพราะว่ามันเป็นชั้นต้นเท่านั้นเอง
เดี๋ยวจะต้องไปพิสูจน์กันอีกในสารแพ่งนะคะ
ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะไม่เกินสามปีนับจากวันที่สี่มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ
ข้อความแบบนี้ใกล้วันชี้ชะตาคดีหวยสามสิบล้าน ก็เลยเปิดให้โหวตค่ะ
โหวตว่าหวย สามสิบ ล้านจะเป็นของใครระหว่างทีมจำหน้าแม่ค้าไม่ได้ก็คือทีมหมวดจรูน
และอีกหนึ่งทีมคือทีมความจริงคือความจริงก็คือทีมของครูปรีชา
ตอนนี้นะคะมีผู้ร่วมโหวตแล้วเกือบ สองหมื่น โหวต
แฟนข่าวหวย สามสิบ ล้านเข้าไปโหวตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ
ในเพจของทนายสิทธานะคะแล้วก็ลุ้นไปพร้อมกันสี่มิถุนายนนี้
แล้วก็ลุ้นต่อห้ามิถุนายนนายกรัฐมนตรี เกี่ยวกันไหม
โอ้สัปดาห์ที่จะถึงนี้มีแต่เรื่องแบบน่าติดตาม ข่าวหนักนะคะ